ที่นนทบุรีเขามีฟาร์มเลี้ยงสุนัข

แล้วก็เคยที่จะถูกจับมาแล้วสองครั้งแต่ว่าครั้งนี้ก็โดนจับอีกนะคะ
ชาวบ้านก็บอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะที่ทำแบบนี้
ก็เลยนำตำรวจมาที่ฟาร์มแห่งนี้ค่ะ
นางสาวสรรชนกพงศ์กรรมลานนท์อาสาวอชด็อกไทยแลนด์

หลังจากได้รับแจ้งว่าที่ฟาร์มสุนัขแห่งนี้
อยู่ที่ถนนเทศบาลเจ็ดตำบลสโนลอย

ผู้ที่เป็นเจ้าของฟาร์มคือนายศักดินนบุญพิทักษ์นะคะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบสุนัขที่อยู่ในกรง
แล้วก็อยู่ในคอกที่กั้นเอาไว้เนี่ยสี่สิบสองตัว
คือเขาบอกเห็นสภาพแล้วโอ้โหมันย่ำแย่ครับแคบเหลือเกิน
แบบนี้เหรอจะเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยง
แล้วก็รวมถึงเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะซื้อสภาพไม่ได้เลยนะคะความสะอาดก็ไม่ได้
แล้วก็สุขลักษณะสุขอนามัยอื่นก็ไม่ได้
รวมถึงสภาพจิตใจของสุนัขที่ต้องอยู่ในพื้นที่แออัดด้วย

ยังพบนกเขาใหญ่ด่างอยู่ในกรงเล็กกรงใหญ่กว่าสามสิบตัว
มีไก่แจ้อีกกว่ายี่สิบตัวด้วย
และจากการที่ไปตรวจสุนัขนี่นะคะก็พบว่ามีทั้งสุนัขป่วย
มีทั้งสุนัขอายุมากแล้วก็มีหลายตัวอาศัยอยู่ร่วมกันในพื้นที่เล็กนี่แหละ
นายสมชวนรัตนมังคลานนท์รองอธิบดีกรมประสุทธิ์บอกว่า

เพราะว่าสุนัขแต่ละตัวไม่มีใบรับรองการฉีดวัคซีน
และผู้ที่ออกใบอนุญาตประสุทธิ์จังหวัดก็ควรที่จะมาตรวจสอบด้วย
ว่ากระบวนการผลิตสัตว์นั้นถูกต้องหรือเปล่า
ที่ผ่านมานี่นะคะมีการตกลงกันว่าจะไม่นำสุนัขมาขายอีก
แต่เจ้าของฟาร์มก็ทำอีก
หลังจากที่เคยทำแล้วถูกจับไปแล้วสองครั้ง
ซึ่งเจ้าของฟาร์มก็ยอมรับนะคะว่าได้รับสุนัขมาขายต่อให้กับชาวบ้าน
แล้วก็ส่งไปขายต่อที่สวนจตุจักรด้วย
ส่วนเรื่องการฉีดวัคซีนเจ้าของบอกว่าไปติดต่อที่ประสุทธิ์แล้วล่ะ
แต่วัคซีนหมดก็เลยยังไม่ได้ฉีดนะคะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหากับนายศักดินนท์คือข้อหาทารุณกรรมสัตว์
และไม่นำสุนัขไปฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า
โดยข้อหาไม่นำสุนัขไปฉีดวัคซีนโรคพิสุนักบ้านั้น
ยินยอมให้พนักงานประสุทธิ์เปรียบเทียบปรับภายในสิบห้าวัน
ส่วนข้อหาทารุณกรรมสัตว์นั้นนะคะนายสักดินนท์ก็รับสารภาพ
ฟ้องศาลดำเนินคดีค่ะ เรื่องนี้ก็มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ค่ะดอกลูกทีนี้ก็ต้องดูมาตรการต่อไปนะครับว่าจะมีการปิดฟาร์มหรือเปล่านะครับเพราะว่าเพื่อไม่ให้เกิดการเพาะพันธุ์
เขาบอกว่าผลิตลูกสุนัขออกมาลูกสุนัขก็จะเจ็บจะป่วย
ไม่มีคุณภาพและเอาไปขายมันอันตรายกับตัวสุนัขด้วย
แล้วก็กับคนที่เลี้ยงด้วยนะครับ